เรื่องปัญหาภัยแรงไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียวค่ะร้อน ครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวที่ร้อน

ทีนี้ต้องพาไปดูวัวชนค่ะที่นครศรีธรรมราชร้อนแบบนี้
เจ้าของเขาก็ต้องมีวิธีการคลายร้อนให้กับวัวชน
ด้วยวิธีการที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยค่ะ
นายบุญเลิศปรางเพชรอายุห้าสิบปีนะคะ
ชาวตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ก็ต้องติดตั้งระบบท่อระบายน้ำ
หลังจากที่อากาศในพื้นที่ร้อนอบอ้าว
ก็ทำให้วัวชนที่เลี้ยงเอาไว้สองตัว
คือเจ้าโล้งต้งอายุ แปด ปี กับเจ้าลูกด่างอายุ สิบสอง ปีเนี่ย
ตัวหนึ่งเนี่ยกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะ ใช่แล้วก็เขาก็มีอาการเครียดเสื่องซึมไม่กินอาหารคือร้อนมากไงคะ ก็เลยต้องปรับโอ้วัวชนเขาตัวเป็นล้านคุณครับ
วิธีการเลี้ยงใหม่ค่ะ ติดตั้งระบบท่อระบายน้ำออกแบบผลิตเองแบบง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ
เอาท่อประปาที่เรามีอยู่เจาะรู
เพื่อให้น้ำมันฉีดพ่นฝอยออกมาได้แบบนี้
แล้วก็นำมาประกอบกับโครงคอก
ที่ออกแบบพอดีกับตัววัวชนนะคะ
เพื่อปล่อยน้ำให้ตกลงมาที่ตัววัวชน
เป็นการอาบน้ำรวมถึงพ่นละอองน้ำ
เพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็คลายร้อนให้กับวัวชน
สุดที่รักทั้งสองตัวเลยนะคะ
เขาเรียกเป็นลูกนะนะครับรักจริง

พระสงฆ์ที่วัดน้ำรอบตำบลชัยมนตรี
ก็อาบน้ำให้กับสุนัขจรจัด
ที่ชาวบ้านนำไปปล่อย ยี่สิบ ตัว

เพราะว่าสุนัขมีอาการป่วยเสื่องซึม
บางตัวดุเพราะอะไรมันเครียดจากการร้อน

ใช่นอกจากนั้น มามาเจ้าตูบมาอาบน้ำหน่อย
ก็นำสุนัขหมุนเวียนอาบน้ำที่คลองข้างวัดคลายร้อนเนี่ยนะคะ
ก็ฉีดน้ำบนหลังคากุฏิแบบนี้ค่ะ

โดยเฉพาะตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงเลย
ไม่สามารถอยู่ภายในกุฏิได้
ก็ต้องมีการฉีดน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น

มาต่อกันที่ทางภาคอีสานบ้างค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ขอนแก่นที่ตำบลคำม่วง
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ก็ต้องติดตั้งสปริงเกอร์แล้วก็ทำละอองน้ำ
ให้กับสัตว์ต่างเข้ามาหลบร้อนรวมถึงเล่นน้ำ
หลังจากที่อุณหภูมิเนี่ยพุ่งไปเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ โดยสัตว์ที่อยู่ในความดูแลกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตัว
ส่วนต้องจัดห้องพิเศษให้เลยนะ อย่างเช่นอะไรบ้าง เจ้าแมวน้ำแมวน้ำเนี่ยต้องอยู่ในห้องปรับอากาศเลยค่ะ ส่วนสัตว์ต่างๆ ทั้งกวางจำนวนมากกว่า สี่ร้อย ตัวครับอะไรบ้างฮะ
เสือเอยสิงโตสัตว์ในทางโซนแอฟริกา
ก็ต้องติดตั้งสปริงเกอร์แล้วก็ละอองน้ำแล้ว
ต้องทำบ่อน้ำนะเพื่อให้สัตว์เหล่านี้

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเปลี่ยนน้ำกันทุกวันแล้วค่ะช่วงนี้
แล้วก็ที่สำคัญใช้รถดับเพลิง
ฉีดพ่นน้ำไปยังพื้นดินในลานแสดง
เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิของพื้นดินบริเวณผิวดินเนี่ยนะคะ
ให้ไม่สูงเกินไปนักบางทีสัตว์เขาเวลาออกแสดงเนาะ
เขาไม่ได้มีรองเท้าเหมือนคนเขาก็ร้อน
แล้วก็เลยต้องฉีดน้ำเพื่อลดอุณหภูมิแล้วก็ดับร้อนนั่นเองนะคะ
ครับช่วงนี้กลางวันกลางวันนะนะโอ้โหสงสารเขาเหมือนกันนะนะครับ